ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ ว่าแปลกไหมก็แปลก
เด็กชายวัยแปดขวบมีอาการแปลกจู่ร้องไห้
แล้วก็ยกมือท่วมหัวคล้ายกับหวาดกลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง
คุณแม่ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้ได้เดี๋ยวไปดูอาการของน้องคนนี้กันค่ะ
ไหมลูก เป็นอะไร เป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
เป็นอะไรลูก
ตื่นยังเนี่ย ยิ้มดีมเป็นไรลูก
ใช่เป็นอะไรไปนอนไปนอนไปไปนอน เป็นอะไรลูกเป็นอะไรไหม เป็นอะไร

เอ้าพ่อถามว่าเป็นไร โอ้เนี่ย
คุณดูสิน้องเป็นอะไรก็ไม่รู้
คุณแม่เองคนในบ้านเองเข้าไปกอดเลยนะคะ

แล้วก็หวาดกลัวอย่างหนักเลยนะคะ
เหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชร
คุณแม่บอกว่าเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ก่อนหน้านี้ช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยค่ะ

ตอนนั้นคุณแม่พาลูกชายไปบวชเนรเลยนะ

จะหายแล้ว พอไม่กี่วันก่อนหน้านี้
ลูกชายมีอาการเหมือนเดิมอีกแล้วแบบนี้เลยค่ะ
หนักยิ่งกว่าครั้งแรกก่อนหน้านั้นที่เป็นตอนกลางคืนอีกนะ
หนักกว่าเดิมอีกหนักกว่าเดิมแล้วพยายามถามลูกชายเป็นอะไรเป็นอะไร
ลูกชายก็บอกว่าเห็นผู้หญิงมายืนอยู่ตรงหน้าต่างห้องนอน
หลังจากที่โพสต์คลิปนี้ลงในโซเชียลนะคะมีชาวเน็ตมาคอมเมนต์
เขาถามว่าที่บ้านมีต้นไม้ใหญ่หรือว่ามีสารพระภูมิไหม
บางคนก็ถามว่าหลังบ้านมีจอมปลวกไหม
คุณแม่ก็เลยไปถ่ายคลิปสำรวจรอบบ้านมาให้ชาวเน็ตได้ดูกัน
ปรากฏว่ามีต้นไม้ใหญ่อยู่เยื้องกับบ้าน

สบายใจ อย่างทำพิธีขอขมา เดี๋ยวจะเตรียมทำพิธีขอขมาเพื่อความสบายใจก่อนเลย แล้วก็อยากให้ผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้หรือหมอปลาเนี่ยนะคะเดิน เออ ครับ